ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สมุทรประการหน่อยค่ะ
มีหนุ่มพม่ารายหนึ่งก็ชอบพอสาวสัญชาติเดียวกันเป็นพม่าเหมือนกัน
แล้วก็ไปเคาะห้องภายในอพาร์ทเมนต์ของหญิงสาวหวังจะเข้าไปข่มขืนค่ะ
ทางฝ่ายสาวก็ฮึดสู้คว้ามีดแทงโดนจุดสำคัญทำให้เสียชีวิตทันทีค่ะ
นี่เป็นภาพวงจรปิดบริเวณหน้าห้องพักชั้นสามของวันนาอพาร์ตเมนต์ในตำบลบางเสาธง
อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรประการค่ะ
เปิดเผยให้เห็นภาพคนร้ายก่อนที่จะถูกแทงเสียชีวิตนะคะ
ในภาพก็จะเห็นมีชายชาวพม่าอายุประมาณ ยี่สิบ ปีนี่แหละค่ะ

หลังจากที่เกิดเหตุภายในห้องก็เสียชีวิตนอนหงายจมกองเลือดอยู่นะคะ
เบื้องต้นก็พบบาดแผลถูกแทงด้วยมีดเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายเหนือหัวใจหนึ่งแผล
และพบมีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดตกอยู่กลางห้อง
เจ้าหน้าที่ได้เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
จากการสอบปากคำหญิงสาวชาวพม่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้
ซึ่งเป็นเจ้าของห้องผู้เสียหายอยู่ในอาการตกใจอยู่นะคะ
ให้การผ่านล่ามว่าก่อนเกิดเหตุอยู่ระหว่างอาบน้ำ
ตัวจะไปทำงานที่โรงงานผลิตอะไหล่รถยนต์ใกล้ที่พัก
ได้ยินเสียงเคาะห้องก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นพี่สาวที่พักอยู่ห้องตรงข้าม
ก็นุ่งผ้าถุงกระโจมอกออกไปเปิดประตู
แต่กลับกลายเป็นคนร้ายคนนี้ค่ะผลักตัวเองเข้ามาในห้องจะปลุกปั้มนะคะ
ก็เลยต่อสู้สามารถที่จะไปคว้ามีดปอกผลไม้ที่อยู่ใกล้ๆแทงคนร้ายได้
แล้วก็รีบวิ่งออกจากห้องไปเคาะประตูห้องพี่สาวเพื่อขอความช่วยเหลือ
เมื่อคืนผู้ตายก็มาเคาะห้องถามหาคนที่ตัวเองไม่รู้จักมาทีนึงแล้ว
เห็นว่าไม่น่าไว้ใจก็ไม่คุยด้วยแล้วก็ปิดประตูทันทีค่ะ
เพื่อนของผู้ตายให้การว่าผู้ตายมาขอพักอาศัยอยู่ด้วยหนึ่งสัปดาห์
เมื่อช่วงเช้าก็เดินออกจากห้องพักที่อยู่ชั้นสองไม่ได้บอกว่าจะไปไหน
จากการตรวจกล้องวงจรปิดพบว่าสอดคล้องกับคำให้การของเพื่อนผู้ตาย
เนื่องจากบันทึกภาพไว้ขณะเดินขึ้นมาเคาะห้องเกิดเหตุในช่วงเวลาเดียวกันพอดี
เรื่องต้นตำรวจก็นำตัวผู้เสียหายและพยานไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนศพก็มอบให้มูลนิธินำส่งโรงพยาบาลบางพลี
เพื่อรอติดต่อญาติมารับศพต่อไปค่ะ